สวัสดีครับกีฬาช่วงเช้าวันนี้นะครับ
มีเกมฟุตบอลของญี่ปุ่นมาฝากกันนะครับ
ซึ่งมีโอกาสสำคัญให้กับหนึ่งนักเตะไทยหนึ่งคน
ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับนั่นคือธีรทรบุญมาทันครับ

อุ้มนั้นมีโอกาสลงเป็นตัวสำรอง
แล้วก็ทั้งมุ้ยแล้วก็เจนั้นเราเล่นเป็นตัวจริง

วิสเซอร์โกเบครับส่งธีรทรลงเป็นตัวจริงในศึกลูวันคัพนะครับ
ซึ่งเป็นเกมลีกครับของญี่ปุ่นในรอบแรกนัดแรกของกลุ่มดี
พบกับทางวีวาเรนนากาซากิ
แต่ว่าแค่ สาม นาทีโกเบก็โดนนำก่อนนะครับจากยูแบ็กชอย
แล้วก็นาที สี่สิบสี่ นะครับวีบาเรนนากาซากินั้นก็ทิ้งห่าง สองศูนย์ นี่ครับ
ก่อนจะจบครึ่งแรกนะครับจากการยิงสวยๆของทางทาคุมินากุระที่โฉบมายิงตัดหน้าธีราทรนะครับ
ไม่ทันนะครับ เราอยู่ด้านหลังครับของเขาก็เข้าไปเร็วมากครับ
ครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบเอ็ดลูคัสโพดอลสกี้นะครับดาวเตะทีมชาติเยอรมนีครับ
ชุดแชมป์บอลโลกปี สองพันสิบสี่ ปั่นฟรีคิกครับเสียบสามเหลี่ยมให้วิสเซลโกเบ
นั้นไล่มาหนึ่งต่อสองครับ โอ้โหคมจริงๆครับมุมกริบเลยครับ
ไปยังไงก็ไม่มีทางทันเลยครับ จากนั้นนาที หกสิบสอง ครับโพลสกี้เจ้าเก่าครับ
เลี้ยงตัดเข้าในตรงกลางแล้วใส่หายเลยครับโอ้โห เด็ดขาดจริงๆครับ
ลีลาแบบนี้สมัยก่อน ในยุโรปนี่เราเห็นบ่อยครับ
แต่มาเล่นในลีกของญี่ปุ่นครับคุณภาพของโปรซี่ก็ยังมีอยู่ครับ
จบ เก้าสิบ นาทีครับคู่นี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ
ในเกมต่อไปครับ ขณะที่ซานเฟชเช่โรชิมาครับ
ที่ไม่ได้ใส่ชื่อของทางธิรสินแดงดาทั้งตัวจริงแล้วก็สำรองนะครับ
บุกไปชนะกัมบาโอซาก้าสี่ศูนย์อีกหนึ่งทีมครับคอนซาเรซัปโปโร
ที่ให้ชนะทิพย์สงกระสินพักเช่นเดียวกันบุกไปแพ้เบนโดเรโกฟุศูนย์ต่อสามครับ
คราวนี้เกมไทยลีกนะครับระดับไทยลีกสี่มีการยิงประตูที่รวดเร็วครับ
โดยอ้ำหมายชัยครับศูนย์หน้าของสมุทรปราการใช้เวลาเพียงแค่สิบสองวินาทีครับ
ลักษณะประตูเร็วมันต้องได้แบบนี้แหละครับ ต้องมีความผิดพลาดแล้วฉวยโอกาสยิงอ้าวมันมาเข้าทางครับ
มันเป็นแบบนี้นี่เองครับ เป็นลูกยิงที่เร็วสุดตลอดกาลนะครับที่มีการบันทึกไว้ครับ
ของบ้านเราอันดับสองนะครับเป็นอันดับสองครับรองจากอันดับหนึ่งก็คือลูกยิงของนิรุตคำสวัสดิ์นะครับ
ที่ทำประตูสมัยเล่นกับทางการท่าเรือนะครับเจอกับทาง ที โอ ที นะครับหรือว่าองค์การโทรศัพท์
ตอนนั้นนิรุธใช้เวลาเพียงแค่ เก้า วินาทีนะครับ แล้วก็เทียบกับสถิตินะครับที่ยิงเร็วสุด
อันดับสองนะครับเป็นของปีวัฒน์ทองแม้นนะครับของทางศรีสะเกษใช้เวลา สิบสอง วินาที
ในเกมที่ศรีสะเกดนั้นแพ้เพื่อนตำรวจสองต่อสี่นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนในปี
แต่ว่าจบเกมนี้นะครับสมุทรปราการนั้นเป็นฝ่ายแพ้ สองประตูต่อสามนะครับแม้ว่าสามารถทำประตูขึ้นนำได้อย่างรวดเร็วก็ตามครับ
แต่มีประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลไทยอีกแล้วนะครับ